อยู่ในกระแสจริงๆหลายคนอยากรู้สำหรับข่าวน้องเจนนี่ค่ะที่มีข่าวมีคนออกมาแฉนะว่าเออเนี่ยเนรคุณ นะไม่ส่งเสียคุณพ่อเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเออ
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการที่คุณป้าของเธอนะ ออกมาโพสต์แฉว่าเธอเนี่ยเนรคุณค่ะ ไม่เลี้ยงดูพ่อตัวเอง
ล่าสุดนะเมื่อเช้านี้ค่ะได้เจอเธอในงานบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่ของคุณเอกชัยศรีวิชัยเลยขออัปเดตถึงเรื่องคุณพ่อสักหน่อยแล้วกัน
เจนนี่ค่ะบอกว่าดีใจนะที่คุณพ่อออกมาไลฟ์ชี้แจงแล้ว แต่ส่วนตัวค่ะลึกๆเลยก็ยังรู้สึกโกรธคุณป้าอยู่ ที่เป็นตัวต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดค่ะ
แล้วก็ตัวเธอค่ะยังไม่ยอมถอนแจ้งความง่ายๆนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอยากจะได้ยินคำขอโทษจากคุณป้าค่ะ
ล่าสุดคุณพ่อก็โทรมาให้แบบให้หนูถอนแจ้งความ หนูก็ถอนให้ค่ะแต่ว่าต้องพูดเลยว่าจะถอนเมื่อไหร่ อาจจะต้องรออีกนิดนึงหนูไม่เคยได้ยินคำขอโทษแล้วก็ไม่เคยเห็นเขาออกมาไม่ได้ต้องการนะคะแต่ยังไม่ถอนแจ้งความเพราะว่าอยากให้เขาคิดได้สำนึกได้ไม่อยากคุยค่ะแต่อยากให้สำนึกเฉยๆเผื่อวันหนึ่งเขาจะจะทำอะไรอีกเขาจะได้

เข้าใจเธอนะ เธอไปออกรายการนะคะ โกรธจริงๆค่ะกับคนที่ว่าเธอเนรคุณไอ้เราก็ทำงานหนักนะ แล้วก็ส่งเสียพ่อไม่เคยขาดการติดต่อยังมาว่าเราว่าเนรคุณอีก มันเจ็บที่หัวใจอะแบบเนี้ ยนะคะเห็นใจน้อง ด้วยอืม ค่ะอืมก็ คือคุณป้าเนี่ยเป็นพี่สาวแท้ๆของคุณพ่อแหละแต่ว่าน้องเจนนี่เองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จัก ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัว นะคะเพราะว่าคุณพ่อกับคุณแม่น้อง อืม ค่ะ